คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
นะครับกับผม Danny Blessing ครับ Podcast ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับ
เหล่าเซียนนักธุรกิจถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรกจนไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้
จะสามารถนำไปปรับใช้กันได้ครับ และสำหรับธุรกิจที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการแพทย์อีกแล้ว แต่จะเป็นธุรกิจทางการแพทย์ที่ช่วยคนที่ยืนหรือเดินแทบจะไม่ได้เนี่ยครับ
ให้สามารถกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เหมือนกับชีวิตของนักธุรกิจที่เราจะคุยกับเขาวันนี้นะครับ
จากที่เขาเคยล้ม แต่เขาไม่ได้ล้มเรื่องสุขภาพนะครับ แต่เขาเคยล้มเรื่องของธุรกิจที่เขาเคยทำ
มาจนถึงวันนี้เขากลับลุกขึ้นได้และยืนอย่างแข็งแรงด้วยธุรกิจทางการแพทย์
โอ้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ และวันนี้เราจะได้พูดคุยถึงเส้นทางการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมทางการแพทย์
กับคุณวินิตฤทธิ์ชิม กรรมการผู้จัดการบริษัทออโทพีเซีย
ผู้ผลิตวัสดุดามกระดูกของไทยครับ สวัสดีครับคุณวินิตครับ
สวัสดีครับ ครับ ถือเป็น เกียรติครับ ที่ได้ ได้รับการสัมภาษณ์ครับ ครับผม โอ้
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้คุยกันถึงเรื่องของนวัตกรรมด้วย
แล้วก็เอานวัตกรรมเนี่ยไปต่อยอดทำธุรกิจเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกนะครับ
อย่างนั้นผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคุณวินิตนะครับ
ถามถึงเรื่องของเอ่อหลายคนอาจจะยังยังนึกภาพไม่ออกนะครับ
พูดถึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนี้นะครับ
ที่มาของการผลิตนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจวัสดุดามกระดูกเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นมายังไงครับคุณวินิตครับ เดิมเราเราเราผลิตชิ้นส่วนรถยนต์มาก่อน ครับ
เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ รับจ้าง
นะครับ แล้ว ก็เรามาเจ้ อไอ้ธุรกิจต้มยำกุ้ง crisis ตอนปี สี่สิบ พอเจอไอ้ crisis ตัวนี้มันก็เป็นโอกาสที่เราจะมานั่งนึกทบทวนว่า เอ่อ เราจะทำอะไรต่อดี โอ ครับ อืม
ธุรกิจออกมาเลือกธุรกิจดูว่าไอ้ธุรกิจไหนที่มันดูแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่กระทบกับไอ้ crisis ต้มยำกุ้งอยู่บ้างเนี่ย
ครับ ก็ไปมองเห็นธุรกิจเครื่องมือแพทย์ตัวเราเอง ที่ทำชิ้นส่วนรถยนต์มาครับ
ก่อน เพราะนั้นเราก็เป็นเรามีประสบการณ์เชี่ยวชาญทางด้านการผลิตชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์
ครับ ก็เลย เริ่มที่มาดูมาเป๊ะเอาตรงที่มาทำ อ่า วัสดุดามกระดูกเนี่ยครับ อืม
ก็คือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่จุดแรกเนี่ยจากวัสดุรถยนต์เนี่ยตอนนี้เป็นวัสดุของมนุษย์นะ ครับ
ประมาณนี้นะฮะ ระยะเวลาในการวิจัยนะครับ แล้วก็พัฒนากว่าที่จะมาผลิตแล้วก็เริ่มทำธุรกิจเนี่ย
จากรถยนต์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นอะไหล่ของมนุษย์นะฮะหรือว่าวัสดุดามกระดูกเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนครับ
แล้วเอาโน้ตฮาวอะไรตรงนี้มาจากไหนครับ
ในการที่เอาตั้งใจที่จะมาทำตัววัสดุการผลิตวัสดุดามกระดูกทางด้านเครื่องมือ แพทย์เนี่ยนะฮะ ก็มาดู ครับ ครับ
ปรากฏว่ามาค้นหาผู้ผลิตในประเทศเนี่ยเราไม่มีเลย
การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็ดูว่ามันก็น่าสนใจ

ใน การที่เราจะก่อร่างสร้างตัครับ
นะครับ ก็ประมาณ ห้า ปี

มาตรฐานสากลเนี่ยเขาผลิตกันยังไง
ผลิตยัง ไงให้ มีความปลอดภัยผู้ป่วยอืม ครับ
มีความปลอดภัยนะครับ ให้เหมือนกับสากลเนี่ยเราต้องหาตัว ตัวมาตรฐานตัวนี้ก่อนอ๋ อ
วัสดุส่วนใหญ่นะครับในการที่เราเอามาทำเป็นวัสดุเพื่อดามกระดูกเนี่ยเราเราใช้อะไรครับ
เริ่มต้นที่ผมเริ่มผลิตนะครับ เราใช้สแตนเลสในการผลิต

เวลาเราใช้สเตนเลสอย่างเดิมเนี่ย อืม
เวลาเราไปเอ็กซเรย์แล้วมันมีผลกระทบกับเครื่องเอ็กซเรย์
ต่าง ประเทศก็ เลยมีการการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาอาใช่ครับ
เราใช้เหมือนกับต่าง ประเทศมีไม่กี่ตัวสามตัวนี้แหละครับอืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของความท้าทายนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยครับ

อะไรที่เราผลิตเป็นคนแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรผมก็ถือว่าเป็นการเป็นความท้าทายฮะครับ
แต่ธุรกิจเครื่องมือแพทย์เนี่ยกว่าจะหากว่าจะผลิตได้มันใช้เวลานานนะครับ
ข้อมูลต่างๆ เพราะเราไม่มีไม่มีข้อมูลอะไรเลย เทคโนโลยีการผลิตก็ไม่มีนะครับ ครับ
ต้องต้องหาค้นหาใหม่หมด นะครับจ้ะ
อันที่สองที่เป็นเรื่องใหญ่ผมมองดูเนี่ยก็คือความ คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้ ซึ่งก็คือแพทย์ผู้ใช้
เป็นความท้าทายค่อนข้างสูงมาก ต้องสร้างความความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับแพทย์เนี่ยใช้ เวลานานมาก อืม
พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในการผลิตของไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องของอุปกรณ์ทดแทนทางการแพทย์นะครับ
ตอนนี้ถือว่าโอกาสทางด้านนี้เปิดมากน้อยแค่ไหนครับ
การผลิตเครื่องมือแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญและก็ละเอียดอ่อนนะครับ
ครับ เพราะนั้นไอ้เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย เครื่องมือแพทย์ของไทยเราเนี่ย
ความสำคัญอยู่ที่ได้มาตรฐานการผลิตและก็ความปลอดภัยตามระบบมาตรฐานสากล
ถือว่าเป็นโอกาสไหมผมก็ถือว่าเป็น โอกาสนะครับที่การที่จะสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ๆขึ้นมา อา
การสร้างแบรนด์ ของคนไทยให้เกิดขึ้นได้เนี่ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย อืมครับ
ก็ถือว่ามันมันผ่านตรงนั้นไป แต่มันความ เสี่ยงการทำธุรกิจเนี่ยมันก็สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าถ้าเรา ครับ อืม
เราเราทำออกมาดีนะครับทำทุกอย่างออกมาดีครับ
มันก็เป็นโอกาสที่เราจะเกิดผู้ประกอบการรายใหม่ๆขึ้นมา
ถ้าถามถึงเรื่องของอุปสรรคนะครับที่เจอกับธุรกิจเนี้ย
เนื่องจากตอนนี้ถ้าผมนับไปก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ
อุปสรรคและปัญหาตลอดเส้นทางที่ผ่านมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีนะครับ

เยอะครับ ผม ผม ถือ ว่า ว่าเยอะ ครับ
เพราะว่าวัสดุดามกระดูกเนี่ยเป็นตลาดของต่างประเทศมาก่อน
ดั้งเดิมเนี่ยคือเราไม่มีผู้ผลิตในประเทศเลย
เพราะฉะนั้นทางต่างประเทศ ก็มาทำตลาด อืม
ในในประเทศไทยเป็นของต่างประเทศทั้งหมด
เราเองเนี่ยเราก็ต้องมาแข่งขันกับผู้นำเข้า
นะครับเรามีผู้ผลิตต่างประเทศแล้วก็มีตัวผู้แทนจำหน่ายใช่
ผู้แทนจำหน่าย นี่เป็นของคนไทย แต่แบรนด์ แบรนด์ก็เป็นของต่างประเทศ ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องมา แข่งขันกับผู้นำเข้า ครับ
ซึ่งก็ถือว่าสำคัญและก็ท้าทายพอสมควรจะต้องบริหาร ธุรกิจให้ให้ ผ่านนะฮะครับ ครับ อืม
ผมอยากจะถามเพิ่มเติมตรงนี้ครับไอ้ตรงเรื่องของมาตรฐานเรื่องของการรับรองอะไรต่างๆ
เครื่องมือแพทย์จะมีมาตรฐานอยู่สองมาตรฐาน
คือทั่ว โลกเลยใช้มาตรฐานตัวนี้ตัวเดียว ครับ
ผลิตยังไง มันถึงจะตรวจสอบได้
เกิดมีปัญหาอะไร ต้องมาหาตัวอืม

กับของ ทั่วโลกนะครับของสากลครับ
เป็นเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าครับ เราได้ทั้งสองตัวครับ
ถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยมีการค้นคว้าหรือว่าวิจัยผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม

จริงๆเราเราของของผมเนี่ยมีนโยบายอยู่แล้วว่า
เราจะต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเลยของเราเนี่ย ครับ
ต้องมากกว่า สอง ผลิตภัณฑ์ต่อปี
ส่วนไอ้ตัวพัฒนาสินค้าเดิมนะครับ
สินค้าที่เรามีอยู่แล้ว พัฒนาสินค้าให้มันดีขึ้นเนี่ย
อย่าง น้อยๆเราต้อง ต้อง ต้องทำให้มันดีขึ้นเนี่ย สี่ ผลิตภัณฑ์ต่อปี ครับอืมเอ่ออย่าง
เกี่ยวกับธุรกิจนี้นะครับ เกี่ยวกับวัสดุทดแทนเนี่ย
หรือว่าอย่างที่เราเรียกกันว่าวัสดุดามกระดูกเนี่ยนะครับ เป็นยังไงครับ
ก็คือการผ่าตัดแผลใหญ่นะครับ เพื่อจะ รักษาผู้ป่วยเนี่ยแผลจะค่อนข้างใหญ่
เพื่อจะการทำการรักษาง่ายๆได้ได้ได้ถูกต้อง
เทรนด์มันจะไปอย่างนั้นซึ่งเราก็จะต้องรู้ว่าเทรนด์การผ่าตัดเป็นยังไง
ตัว Ortho พี ซี ไอ เองนะครับก็พยายามที่จะไปตามทางนั้น
เพราะดูแล้วเราเราคิดว่าจะไปไปทางนี้นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถผลิตเครื่องมือผ่าตัด
ซึ่งยังไม่มีการนำเข้ามาในประเทศได้

เราใช้เป็นผ่าตัดไอ้เคสแรกในในประเทศไทยอะไรเนี่ยมีอยู่หลายตัว
เราเราทำไปถึงตรงนั้น ซึ่งทันสมัยเนี่ยถ้าเทียบกับต่างประเทศได้หมดนะ
ก็คิดว่าเราจะต้องต้องไปอย่างนั้นสักวันหนึ่ง
เป็นความหวังของผมนะครับว่าเราเราจะทำอะไรใหม่ๆซึ่ง รักษาคนรักษาผู้ป่วย
โดยที่ยังไม่มีการรักษาวิธีนี้มาก่อนในโลก และเราเรา ทำได้เป็นคนแรกของโลกอะไรเงี้ย อืม
ผมยังมีความหวังตรงนั้นอยู่ครับ

ถ้าอย่างนั้นผมถามนิดนึงนะครับคุณวินิตครับ เรื่องของรางวัลเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับ

จริงๆรางวัลเนี่ยเป็นความภูมิใจของทีมงาน ทั้งหมดนะฮะครับ
ได้รางวัลอะไรมาก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของขององค์กรนะค
แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานพนักงานทุกคนนะครับ
ผมคนเดียวคงไม่ได้ พนักงานเนี่ยช่วยช่วยกันทำช่วยกันสร้างขึ้นมา
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราทำยังไง
แล้วก็เชื่อมั่นในธุรกิจแล้วก็นวัตกรรมของบริษัทมากขึ้นครับ

เคล็ดลับก็คือหนึ่งต้องรักษามาตรฐานให้ได้
คืออะไรที่มัน ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย คุณตัดทิ้งไปเลย คุณอย่าเอามาใช้ อ๋อ ครับ อื
นะครับอันที่สองก็พยายามคุยกับลูกค้าแล้วก็หาข้อเสนอแนะใช้
เราเข้าไปคุยกับแพทย์อยู่ตลอดเวลาว่าใช้แล้ว เป็นยังไงครับ
มีอะไร อะไรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
นะครับแล้วก็เวลา แพทย์มีเสนอแนะอะไรมาเราต้องรีบแก้ไขปรับปรุง อืม
เราทำได้เร็วเนี่ยก็จะสร้างความพึงพอใจและก็ให้กับแพทย์ได้
ครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีนวัตกรรมมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ผมว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจะทำให้เกิดแบรนด์ของคนไทยได้ครับ
เคล็ดลับเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าในมุมของผมนะครับ
อย่างแรกคือเราต้องมีความกล้าก่อน
อย่างแรกที่ที่ผมมองวันนี้นะฮะเรากล้าที่จะลงมาเล่นธุรกิจนี้
แต่พอเรากล้าปุ๊บเราต้องทำยังไงให้คนมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่น
พอเชื่อมั่นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไม่หยุดพัฒนา คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เหมือนเราต้องมีจุดขายบางอย่างที่เราสามารถ ไป แชร์ตลาดที่เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ระดับโลกอย่างที่คุณวินิตบอกว่ามาเป็นร้อยปีเนี่ย
เราก็ต้องเอาจุดเหล่านี้ไปเป็นจุดขายหลักของเราที่เราจะสามารถไปสอดแทรก
แล้วก็เป็นตัวเลือกที่แพทย์ไทยเนี่ยจะใช้
โอเคครับ และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณวินิตฤทธิ์ชิม
กรรมการผู้จัดการบริษัท Autopisia เป็นอย่างมากนะครับ
วันนี้ถือว่าได้ทั้งแชร์ประสบการณ์ได้ทั้งความรู้นะครับ
แล้วก็เอาจริงต้องบอกว่าคุณวินิตพูดคุยกับเราสนุกมากๆครับ

จะเป็นธุรกิจไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ